สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ปากที่ว่านี้เป็นประจักษ์พยานทั้งหมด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
แล้วในยี่สิบปากนี้มีประจักษ์พยานที่มีคนเห็นว่ามีใครสักคนเก็บลอตเตอรี่ได้ไหมคะ

ทำไมถึงไม่โผล่ออกมาตอนชั้นสพ

ทำไมไม่โผล่ออกมาตอนชั้นตำรวจภาค
ก็ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วเขากลัว

คืออย่างแรกท่านกำลังจะบอกว่า
อายการไม่ได้กำลังจะบอกว่าตำรวจตีความข้อกฎหมายผิดใช่ไหมคะ?

การไม่ได้ส่งกลับคืนไปเพื่อส่งสัญญาณว่า
ครูปีชากับเจ๊บ้าบินถูกกล่าวหาโดยไร้น้ำหนัก

อายการไม่ได้มีใครพยายามจะเข้ามาล็อบบี้
เรียนทราบว่าแต่ละส่วนของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย

แต่ไม่ได้แปลว่าคนจะไม่พยายามเข้าหา
นี่ไม่ได้หมายถึงว่าอายการเองพยายามจะผลักเผือกร้อนออกจากตัวใช่ไหมคะ?

เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยจริงต้องเรียนอย่างนี้
มีอัตราโทษที่สูงกว่าข้อหาแจ้งความเท็จนะ
เราทำแต่สิ่งที่ดีเรื่องจริงทั้งหมด

ดังนั้นเรื่องจริงผมเชื่อมั่น
ในกระบวนการศาลยุติธรรมของเมืองไทยอยู่แล้ว
ว่าสิ่งต่างที่เกิดขึ้นสารตัดสินอย่างไร

เมื่อวานนี้เป็นขั้นตอนหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันระดับหนึ่งนะคะ
เพราะว่าคนก็รออยู่แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากที่
เราก็จะเห็นว่าขั้นที่หนึ่งส่งขั้นที่สอง สองส่งสาม สามส่งสี่
คือไม่น่าจะมีอะไรบิดพริ้วไปจากที่เราเข้าใจกันไปเองนะคะ
แต่เพราะเอิญเมื่อวานนี้มีการส่งสำนวนกลับไปที่ตำรวจ
จริงแล้วตำรวจได้รับตั้งแต่ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้แล้ววันหนึ่ง
แล้วตำรวจก็ส่งต่อไปที่ปปชแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้พอมีเมื่อวานนี้ออกมาก็เลยมานั่งคุยกับรองโฆษกอายการหนึ่งท่าน
ซึ่งท่านก็อธิบายอย่างต้นรายการที่บอกคือ
แม้แต่กระทั่งโฆษกอายการท่านยังต้องย้ำเลยนะคะ
บอกว่าอย่าไปสรุปว่าอายการสั่งไม่ฟ้อง
ไม่ใช่คนละความหมายกันเลยนะคะ
ไม่ใช่อายการสั่งไม่ฟ้องเพราะอายการยังไม่ได้เข้าไปสู่เนื้อหาซะ
ด้วยซ้ำไปสำหรับสำนวนนี้
แต่สำนวนที่เข้าสู่เนื้อหาแล้วก็คืออีกสำนวนหนึ่ง
ครูปีชาแจ้งความคุณจรูน
แล้วตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง

ข้อหาที่บอกยักยอกทรัพย์ลักของโจรเก็บของตกนั่นแหละค่ะ

แล้วยังอยู่ในชั้นอายการที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาอยู่
แต่หลังจากที่อายการส่งไปให้ตำรวจแล้ว
สำนวนก่อนหน้านี้คือสำนวนแจ้งความเท็จที่ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินโดนเนี่ยนะคะ

แต่ไม่ได้คุยเรื่องที่อายการอธิบายแล้วนะคะ
และสามารถเป็นข้อต่อสู้ได้ไหม

แล้วหนังสือจะออกเดือนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ
ครูเนี่ยมองว่าครูโดนตัดสินไปแล้วจากสัง

สิ่งที่เกิดขึ้นลำดับขั้นตอนหากว่ามีใครโดนแบบนี้บ้าง
เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจกลับขึ้นมาอีก
ค่ะเพราะว่าทนายของครูก็ดูมั่นใจ
สิ่งที่มีอยู่ในมือแม้ว่าจะเป็นพยานบุคคล
ทราบดีว่ามาทีหลังศาลอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักมากมาย
แต่เดินหน้าต่อคำถามคือวิธีการสู้คดี
หรือสิ่งที่มีอยู่ในมือครูและทนายครูตอนนี้
ยังไปต่อได้หรือไม่นะคะ

สูงสุดนะคะอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์

เห็นไหมถ้าดูในสำนวนมาพูดแล้วมันจะเหมือนกับ

เหมือนคดีคดีเสือดำ

ซึ่งต้องมาที่สำนักงานที่ผมทำงานอยู่เนี่ย

และท่านอธิบดีก็ให้คนอื่นเขาทำ

คดีนี้เหมือนกันพอเข้าสู่กระบวนการอายการปั๊บเราก็อยู่เฉย

จริงพี่พิทักษ์อบสุวรรณเนี่ยก็เคยอยู่ด้วยกัน
พรชัยนี่ก็เพื่อนกันเจษดาก็เพื่อน

ต้องเข้าใจก่อนนะต้องเข้าใจบทบาทตรงนี้ก่อน
เรามาทำความเข้าใจในวิธีการทางกฎหมาย

จะเอาบางส่วนที่คุณวรยุทธ์ทนายของครูปีชา

แล้วทนายคนนี้ไฟ่ด้วยเอ้า

สอบสวนกลางลงมาปราบปราม
แล้วส่งต่ออายการแน่นทุกอย่าง
แต่เอ๊ะทำไมทำไมไปต่อ

ปัจจุบันมันแยกงานกันเยอะไง

ก็ส่งไปแล้วใช่ไหมไอ้ทางนี้เขาก็สอบ

หรือแจ้งความค่ะเขาทำของเขาเสร็จ
เขาก็ส่งอายการทีนี้อายการมองว่า

อย่างที่ผมเคยอธิบายแต่ต้นว่ามี
ถ้ามีการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ

ก็บอกว่าท่านรองโฆษกธรรมเนี่ย

ก็ส่งไปให้ปปชพิจารณาเท่านั้นเอง

เป็นกรรมเดียวกันไหมในการสนับสนุน
ถ้าเป็นกรรมเดียวเขาก็พิจารณาสั่งไป

ไม่ได้เสียหายตรงไหนอันนั้นก็ว่ากันไป

น่าสนใจในการสู้คดีใช่

ว่า ยี่สิบ ปากเลยนะคะ ที่เตรียมไว้ใน

อาจจะสิบปากผมว่าพอแล้ว
แต่ถ้าชั้นสืบพยานกันจริงถ้าสารไต่สวนแล้วมีมูล

บางรายบางพยานเนี่ยสารฟังพยานปากนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
บางท่านบางทีเราจะสื่อพยานซ้ำเข้าไปในประเด็นเดิม

เนื่องจากว่าพยานปากเมื่อกี้เนี่ยประเด็นเดียวกันไหม
ประเด็นรู้เห็นเดียวกันก็งั้นก็เอาออกไปมันจะได้ไม่เสียเวลา

ใช่ครับศาลนั้น ก็มีสิทธิ์ที่จะคัดกรองตรงนั้นได้ ค่ะ อา
ซึ่งเอางี้เอาชั้นไต่สวนก่อนที่จะมีขึ้น
มิถุนาต้นสี่มิถุนายนที่ว่านี้เนี่ยนะคะประมาณสิบปาก
ปากที่ว่านี้เขาเรียกอะไร
เป็นประจักษ์พยานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คือคนที่อยู่ตอนมีคนพบว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ได้
หรืออยู่ตอนมีคนมาซื้อเลขที่ถูกรางวัลคะ?
ทุกตอนในวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
ปากที่ว่านี้เป็นประจักษ์พยานทั้งหมด
เป็นประจักษ์พยานที่เห็นว่าใครเป็นคนซื้อเลขที่แผง

แล้วในยี่สิบปากนี้มีประจักษ์พยานที่มีคนเห็น

ทำไมไม่โผล่มาตอนชั้นตำรวจภาค
ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วเขากลัว

แสดงว่ากลัวตั้งแต่ตำรวจสพเลยเหรอคะ ใช่ฮะ
ก็ชาวบ้านเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่ง

ฉันไม่แน่ใจว่าสามารถเป็นข้อต่อสู้ได้หรือไม่

เอาอันนี้ก่อนอาจารย์ที่อาจารย์พูดมาตลอด
คือว่ามันจะน่าสงสัยถ้าพยานมีเยอะ
เพราะมันจะพูดขัดกันเองหรือไม่
หรือมันน่าสงสัยว่าทำไมเพิ่งมา
คุณวรยุทธ์ก็บอกผมลงพื้นที่ผมไปพูดกับเขาดี
ไปบอกให้ฟังว่าถ้าพี่เป็นครูปีชาพี่จะเป็นแล้วแต่นะคะ
พอเกิดความไว้ใจก็รวมตัวกันมาเป็นพยานให้
คุณวรยุทธ์เนี่ยบอกว่าบางปากเนี่ยก็พร้อมออกสื่อ
ปากเนี่ยไม่เอาเลยคือขึ้นชั้นศาลแล้วว่ากันที่ศาลเลยเพราะกลัวจริง
คำถามคืออาจารย์ค่ะถ้ามันมีสถานการณ์แบบนั้น
ความกลัวมันก็เกิดขึ้นกับมนุษย์ได้ทุกคนจริงนะ

ซึ่งสารท่านจะรับฟังแค่ไหนว่าทำไมเพิ่งมา
แต่ทีนี้ผมไม่ได้เถียงคุณวรยุทธ์นะ

ผมว่าเนี่ยถ้าผมถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้ามเอาอย่างนี้ก่อนนะ
เราตั้งสติกันถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้าม
คำว่ากลัวเนี่ยบางทีน้ำหนักมันน้อยไหม
เพราะพยานที่ถูกดำเนินคดีคือคุณแผนคนเดียวถูกไหม
แล้วคุณแผนถูกดำเนินคดีในเดือนมีนา

ทีนี้ช่วงยี่สิบแปดพฤศจิกาจนมาถึงกุมภาเนี่ย
มันไม่ได้มีความน่ากลัวไงถ้าถ้าผมเป็น
ถ้าผมเป็นทนายอีกฝั่งผมต้องว่าอย่างนี้
ก็ฝากคุณวรยุทธ์เนี่ยต้องเตรียมคำถามคำตอบพวกนี้ไว้ด้วย
อ้างว่ากลัวเฉยเนี่ยมันคงไม่พอ
อันนี้คือเราเล่นคนละบทบาทกันนะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์เล่นบทบาทตรงข้ามคุณวรยุทธ์ดิฉันเล่นฝั่งคุณวรยุทธ์นะ
อาจารย์แต่เวลาพูดถึงความกลัวตำรวจ
ไม่รู้ว่าในพื้นที่มันน่ากลัวแค่ไหนนะอาจารย์
ตำรวจจะไปกลัวทำไมในเมื่อตำรวจเข้าข้างมาตั้งแต่ต้น ถ้าผมเป็นทนายผมก็ซักอย่างเงี้ย

เรียนถามเรียนถามคุณวรยุทธ์บอกว่าเอ๊ะแต่ดูแล้ว
น้ำหนักสุดท้ายแล้วพอเรื่องไปถึงตำรวจภาค

แต่คุณวรยุทธ์พยายามจะบอกอย่างนี้ค่ะอาจารย์ว่า
คือมันโดยธรรมชาติไม่เกี่ยวกับว่าเป็นตำรวจหน่วยไหนสังกัดใด
คือไม่อยากมายุ่งวุ่นวายทำอาหารกินดีกว่าไม่รู้จะมีอะไร
แล้วก็ยกตัวอย่างเอาดูอย่างคุณแผนสิออกมาแล้วโดนเลยเห็นไหม

อันนี้คือที่อาจารย์พยายามจะบอกว่าถ้าจะบอกว่ากลัวเนี่ย

แผนนั่งรถนั่งรถจากผู้จัดการไปพบ

แต่พอมาออกมาเนี่ยออกมาทีหลังเขาไปสอบว่าเขาว่า
เหตุการณ์นั้นไม่มีความจริงไม่เป็นความจริง

ประเด็นที่สองเนี่ยผมเข้าใจว่า
พยานเหล่านั้นไม่อยากจะมายุ่งมากกว่า

แล้วทำไมถึงมายุ่งตอนนี้

ครูโดนมาขนาดนี้ ก็ได้
แล้วครูไปตลาดบ่อยเห็นกันบ่อย
แต่ทีนี้ในแนวคำพิพากษา
เนี่ยนะแนวคำพิพากษาสารดีกานะ

จำเลยให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวน

สารก็วินิจฉัยว่าจำเลยให้การรับสารภาพ

มีน้ำหนักน่ารับฟังว่าเป็นเช่นนั้น
เป็นความจริงแต่พยานบางปากมา

สารก็บอกว่าสารบอกพยานเนี่ย
ไม่เคยให้การในชั้นสอบสวนมาก่อน
แล้วไม่เคยปรากฏมาปรากฏ
เอาหลังจากเกิดเหตุห้าหกเดือน

คือหลักอันนี้ที่เราเคยคุยกันว่า
มันเป็นหลักตักกะแต่ถ้า

บอกจำเสื้อกางเกงและรถของคุณจรูนได้ค่ะ

เพราะอะไรเดินผ่านคุณจรูน
หน้าตาก็คือคนชะลาปกติ

จอมขวัญเดินไปไหนถึงไม่ซื้ออะไรเขาก็จำได้เนี่ย

ส่วนครูปรีคุณจรูนเนี่ยไม่มีใครรู้จัก

แล้วทำไมถึงต้องไปจำว่าใส่เสื้อได้

อะไรที่เป็นจุดโฟกัส
ว่าคนนี้น่าจดจำ

ว่าใช่ไม่อยากยุ่งกลัวจริง
ไม่อยากมีปัญหาไม่รู้จะโดนอะไรบ้าง

ขึ้นอยู่กับการมาทีหลัง
พูดในศาลคะที่ศาลท่านจะดู

เหตุผลที่เขาพูดที่เขาจำ ค่ะ

จะมีความใกล้ชิดกับใครคนใดคนหนึ่งไหม
ที่เขาพูดพูดกันอยู่ในตลาดเกิดสงสาร

แสดงว่าอยู่ในตลาดก็รู้จักกัน

คือการพิจารณาพยานหลักฐานมันมีความละเอียดมาก
แต่ว่าถ้าครูปีชาไปบ่อย

มันจะกลายเป็นลบกับครูปีชาได้ไงคะ?

คือการที่เขา รู้จัก ใช่ เอาไป ซื้อของ บ่อยๆ
การที่เขารู้จักกันสนิทสนมคุ้นเคย
ในตลาดเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยก็รู้จักครูปีชาเกือบทั้งหมดแหละ

ก็ยิ่งไม่แปลกเลยค่ะ
เพราะเขาก็เห็นใจไงบอกโอ้เห็นกันมาทุกวัน

ถูกถูกแล้วทำไมไม่ออกมาตั้งแต่ทีแรก

เพราะผู้การลงมาช่วยตั้งแต่ทีแรกกับตำรวจ

เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีพูดถึงตัวตำรวจแล้วก็เอกสารลับ
ที่มีการบันทึกไว้ไม่มีคำสั่งให้เปลี่ยนแปลง

มาช้าเพราะว่ากลัวไม่อยากยุ่ง

เพราะก็เคยเห็นหน้ากันอยู่บ่อยแบบนี้เนี่ย

ความเป็นไปได้ในการเห็น
จุดสังเกตให้เกิดการจดจำ

อันนี้คือหลักที่เรารับฟัง
บางทีประจักษ์พยานบางปากมาให้การว่าเห็นเห็นเห็น

พอถูกซักเขาจริงมันกลายเป็นไม่เห็น
คือเขาตอบคำถามฝ่ายฝ่ายโจทย์เนี่ยคงไม่เป็นไร
เพราะมันมีการซักซ้อมการทำความเข้าใจ

แต่ผมไม่ว่ากันตรงนี้มันต้องซ้อมพยานก่อน

แต่ตอบอีกฝ่ายที่ไม่ได้รู้กันเลย

อาจารย์เรายังมีเสียงอีก
คือความหวาดกลัวที่ว่านี้นะคะ
คุณวรยุทธ์ก็อธิบายซึ่งมันก็ดูมีน้ำหนัก

แล้วก็อยู่ข้างครูเหมือนเดิม
ขนาดผ่านชั้นของตำรวจ

ทำไมยังยืนอยู่ข้างครู

มีอยู่ในมือที่จะใช้

ซึ่งแปลว่าพยานเหล่านี้

ถ้าเขามีน้ำหนักและรับฟังได้

ซึ่งมันจะมีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักเนี่ย

เหรอใช่ครับ

คือฟังมาหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์
โอ้โหผมก็ต้องเซฟพยานผมเต็มที่อยู่แล้ว

เป็นคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์

พยานเนี่ยถ้าจะให้ชัดเจนนะฮะ
ถ้าจะมีน้ำหนักให้สารรับฟังเชื่อได้

มี มียังมีตอน คือเรียกว่าพยานชั้นหนึ่ง

เยอะเยอะเลยเหรอคะแล้วเวลามันมาทีหลังมัน

นายนี่มีแค่หน้าที่นำเสนอพยานหลักฐานนะ

งั้นถามต่อคือที่ที่คิดว่ามั่นใจแล้วจะสู้กันในศาล
แล้วคิดว่าท่านผู้พิพากษาจะให้ความเป็นธรรมได้เนี่ยนะคะ

ไม่ใช่ มันต้องใช้พยานอื่นด้วย
มีวิทยาศาสตร์ไหมมีเขาเรียกอะไรนะ
นิติวิทยาที่ มี หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มีไหมคะ มีมากกว่าที่กอง

ภัยต่อคนที่จะเข้ามาเป็นพยานแน่นอนครับแน่นอน

ตั้งแต่เขาเปิดตัวในศาลปุ๊บก่อนที่จะก่อนที่จะขึ้นศาล
ถ้าขึ้นศาลแล้วไม่เป็นไรไง ก่อนที่จะเขาเดิน ไม่ไม่
ไม่หมายถึงที่บอกว่าพยานที่มีอีกเยอะ

คือเนี่ยเขากลัวกันตั้งแต่คดีมันอยู่ในชั้นไหน

เขากลัวตั้งแต่ตอนกองปราบรับคดีมาแล้ว
กลัวตั้งแต่ที่ไปแจ้งภาคเจ็ดแล้ว

คือชาวบ้านเขาก็กลัวตำรวจอยู่แล้วไง

คือเราตัดภาพช่วงท้ายของรายการเมื่อวันที่ สี่ เมษายนมาพอดีค่ะ

อาจารย์คืออันนี้คือการให้สัมภาษณ์ครั้งแรก
ซึ่งการให้สัมภาษณ์ครั้งที่สองของคุณวรยุทธ์ที่ผ่านมาเนี่ยคือ

มีทั้งที่เห็นคนเก็บของแล้วก็มีทั้งที่เห็นคนซื้อลอตเตอรี่

แล้วก็ที่บอกว่านิติวิทยาศาสตร์คุณวรยุทธ์ก็เพิ่งมาบอกว่าเป็นบุคคลเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ก็อาจจะไปให้อาจจะชี้อะไรได้
ก็อาจจะมีผลต่อเรื่องไม่ทราบว่าจะใช้ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวคลิปเสียงใด

แต่ทีนี้สิ่งที่คุณวรยุทธ์พูดเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ที่ครูปีชาไม่ต้องรู้จักทุกคนที่ทนายมีอยู่
ไม่จำเป็นหรอกครับถ้าทนายเขาไปหาได้นะถ้าทนายไปหาได้
เวลาสารท่านพิจารณาเนี่ยท่านท่านถามหรือว่าเป็นทนายฝั่งตรงข้าม
ต้องถามว่าคุณไปหามาตอนไหนเขารู้จักเขาได้ยังไง
คุณไปพูดกับเขายังไงเขาเป็นใครอยู่ตรงไหน
เขาถามพยานเขาไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามทนาย ไม่ถามทนาย
เขาถามพยานเขาก็ต้องซักพยานความเป็นมา
คุณอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเห็นเห็นยังไง
ผมอย่างผมยกตัวอย่างยกตัวอย่างคงไม่ใช่คนที่คุณวรยุทธ์จะอ้างมานะ
อย่างที่ก็บอกว่ามีทหารคนหนึ่งที่เห็นลำจำได้หมดที่ที่คุณจอมขวัญพูดเมื่อสักครู่เนี่ย
สมมุติถ้าคนนี้ทหารคนนี้มาเบิกความ
ผมว่าทนายฝ่ายตรงข้ามเขาก็ต้องถามล่ะ
คุณจำเหตุการณ์วันนั้นได้ใช่ไหม
คนคุณจรูนที่ว่ามาซื้อขึ้นรถสีนี้ใส่เสื้อสีนี้

แล้วคุณเห็นคนอื่นอีกไหมกี่คน

คือเวลาเขาซักในศาลเนี่ยจริง

คนที่มันออกรายการนั่นแหละคล้ายกันอย่างนี้
คือซักก็ต้องซักกันจนแบบว่า

เห็นนี่จำได้ใช่ไหมเหตุเกิดมาหกเดือนแล้วคุณจำได้ไหม ผมเคยมีคดีแบบเนี้ยคดีแบบเนี้ยให้การเลยพยานให้การในศาลเลยเห็นจำได้คนผู้ร้ายเนี่ยยิง
เขาคนนี้ใส่เสื้อสีนี้สีนี้สีนี้แล้วพอเบิกความวันนี้เสร็จวันรุ่งขึ้นมาเบิกความอีกวันหนึ่ง

พยานคนเดิมก็ขึ้นเบิกความอีก

แล้วเมื่อวานจำเลยใส่เสื้อสีอะไร

คุณชี้เขาแล้วใช่ไหมใช่ชี้

มอเตอร์ไซค์คนที่สองซ้อนท้ายยิงเขา
คุณตอบได้ว่าหกเดือนใส่กางเกงยีนเสื้อยืดใส่หมวกนี้
แต่ที่เห็นเมื่อวานคุณจำได้ไหม

คืออันนี้มันเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยใช่ไหมอาจารย์เวลาสู้คดี
ครับคดีนี้เป็นคดีฆ่ากันตายที่

เป็นตัวอย่างสารก็ตัดสิน
เฮ้ยหกเดือนจำได้แต่เมื่อวานจำไม่ได้

เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการดำเนินคดี

เมื่อกี้ผมอาจจะโต้แย้งคุณวรยุทธ์นิดนึงนะ

ทนายต้องคัดกรองพยานที่ดีที่สุด

มาให้สารเชื่ออย่างที่ทนายเชื่อ

ถึงยื่นชื่อพยานเข้าไปสู้
ไม่ใช่ว่าใครมาบอกแล้วเอาไปหมด

ทนายเนี่ยจะต้องคัดกรองก่อน

อาจารย์ฉันลองคิดในมุมของฝั่งครูปีชา

มันเป็นเรื่องแทบจะ

ท่านผู้พิพากษาไม่ได้ดูกระแสที่ฉันเข้าใจ
แต่จะบอกว่ากระแสมันบีบทำให้คนที่จะลุกออกมา
หรือเผลอมีดีกว่าที่คุณวรยุทธ์อาจจะมีอยู่ในมือด้วยซ้ำ

สองคือตำรวจก็ชัดเจนเหมือนมันมีเดิมพันธุ์

คือมันยิ่งบีบทำให้ฝั่งการสู้ของครูปีชาแทบไม่เหลืออะไรอยู่ในมือเลยนะอาจารย์
มันก็มีไง มันก็ยังมีก็อย่างที่คุณครูก็พูดมาตั้งแต่ต้น
เขามีเขามีอะไรของเขาตั้งหลายเรื่องเห็นไหม

ทำไมทุกเจ๊เลยอะยังยืนอยู่ข้างครูอีกอะ
ทั้งที่โดนสอบยาวทั้งที่โดนข้อกล่าวหา
ซึ่งดิฉันทราบว่าตำรวจทำไปตามสิ่งที่ตำรวจมีในมือ
แต่เขาก็ยังยันเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมเชื่อเหมือนเดิมยืนด้วยกันเหมือนเดิม
อันนี้เป็นเรื่องปกติเหรอคะ ใน คดีนะ แต่คดีนี้คนดูทั่วประเทศนะ ปกติ ปกติครับปกติต้องต้องไปดูในศาล
แต่ในศาลมันถ่ายทอดไม่ได้
ทำไมคะในศาล ศาลถ่ายทอดเป็นโรงละครไม่ได้ศาลไม่ใช่โรงละคร
กระบวนการพิจารณาคดีวิทยามาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองในการพิจารณาต้องทำต่อหน้าจำเลยเท่านั้น
บางคนเข้าใจว่าต้องทำต่อหน้าประชาชนไม่ใช่

เพราะฉะนั้นตัวจำเลยเวลาเขาซักไม่ว่าครูจะครูปีชา ครูปีชาหรือว่าคุณจรูนเนี่ยนะ
เวลาเขาเป็นฝ่ายจำเลยเขาต้องซักเต็มที่
เขาจะโดนเหมือนกันทั้งคู่ เขาจะโดนเหมือนกันทั้งคู่

ทีนี้ตอนที่พยานเขาตอบฝ่ายที่เรียกมาเนี่ยเขาก็ตอบไปตามนี้
แต่อีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่ผมบอกไงเขาถามเนี่ยเขาต้องถามด้วยเทคนิคและวิธีการ
เพื่อเค้นเอาความจริงออกมา
มีอย่างนี้ค่ะอาจารย์คือถ้าเราดูจาก
คือเนื่องจากตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง หมวดจรูน
เพราะฉะนั้นทางฝั่งคุณวรยุทธ์ฝั่งครูปีชาเลือกที่จะฟ้องเอง
ซึ่งสารท่านนัดไต่สวนว่าจะรับหรือไม่รับ

ไปฟ้องแต่อันนั้นเขาไปฟ้องคดีแพ่งใช่ไหม

ว่าสองคนนี้ไปเบิกความในคดีแพ่งเป็นเท็จ

ที่ไปฟ้องเนี่ยฟ้องว่าครูปีชาผิดคดีอาญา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
ผิดในข้อหาเบิกความต่อสารอันเป็นเท็จ

ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ให้ทีมงานลองโทรถามนะคะ

ที่ไปฟ้องเนี่ยสิบเอ็ดมิถุนายน

ตอนนี้ผมกลัวมันจะมีปัญหากันอยู่เนี่ย

ซึ่งทั้งสองคดีนี้

แล้วสารท่านจะพิจารณาเองว่ามันมีมูลไหม

น่าเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด

แต่ทีนี้ผมที่ผมตอบคำถามไม่ได้อยู่เรื่องหนึ่งสารภาพเลย
สมมุติถ้าคดีที่ครูปีชาไปฟ้องคุณจรูน
สารมีมูล ว่าคุณจรูนอาจจะเก็บของตก

คุณจรูนไปฟ้องครูปรีชากับเจ๊บ้าบินเนี่ย
เกิดว่ามีมูลว่าน่าจะให้การเท็จจะงงกันใหญ่เลยนะ

เพราะว่าเราพูดกันมาตลอดว่ามันต้องมีความจริงหนึ่งเดียวเท่านั้นใช่ไหม

แต่สมมุติว่าถ้าวันที่สี่และต่อด้วยวันที่สิบ

เกิดสมมุติว่ามีมูลทั้งคู่ โอ้โหซีดปากเลยนะคน ยุ่งเลย

เข้าใจว่าไม่ได้ก้าวล่วงศาลนะ

ไต่สวนมูลฟ้องครั้งนี้
ไม่แพ้การสืบพยานจริง
นี่คุณคุณวรยุทธ์บอกไต่สวนสักสิบปาก

มันต้องไต่สวนเหมือนสืบพยานให้เห็นกันจะเลย ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าศาลน่าจะนัดฟังพร้อมกัน

เราก็จะรู้ว่าใครมีโอกาสชนะ
ตั้งแต่ชั้นไต่สวนเลย อาจารย์ขอเราเบรกนิดเดียว ใช่

ความระแวงของพยานฝั่งครูที่ไม่ออกมาตั้งแต่แรกคือกลัวตำรวจ

ประเด็นเรื่องของเอกสารลับที่หลุด
ประเด็นเรื่องของคลิปเสียงที่ออกมา

ออกมาได้ไงกลับกลับนะคะ
อาจจะมองได้ว่าคดีนี้เหมือนมีความขัดแย้ง
ระหว่างหน่วยงานภายในตำรวจกันเอง
ซึ่งเราเองคนตามข่าวก็มองคล้ายจะเป็นแบบนั้นสักครู่ค่ะ
มันเป็นความขัดแย้งระหว่างหน่วยงาน

เราต้องไปยื่นคำร้องขอต่อประหลัดกระทรวงยุติธรรม

มาตัดสินมาพิจารณามีคำสั่ง
มาวินิจฉัยเกี่ยวกับสำนวนเรื่องนี้
เพราะว่ามันเป็นข้อขัดแย้งระหว่างหน่วยงาน

ในเรื่องประเด็นข้อที่จริงเดียวกัน
กำลังจะบอกดิฉันว่าเรื่องนี้ที่มันไม่จบ
เพราะเป็นความขัดแย้งขององค์กรเหรอคะ มันเป็นอ่า
เรื่องไม่จบมันเป็นความขัดแย้งองค์กรหรือไม่

เหตุผลอะไรที่ทำให้กองปราบหักกับภาคเจ็ด

ส่วนกลางเนี่ยบอกว่ารับข้อมูลมาจากภาคเจ็ด

ตอนแรกทางฝั่งคุณลุงจรูนเนี่ย

แล้วก็ทุกฝ่ายก็มาให้ปากคำที่กองปราบ
แต่ว่าตอนนั้นเรื่องยังอยู่ที่ภาคเจ็ดอยู่

ก็มาใช้จำนวนมากอยู่ที่ส่วนกลาง
แล้วคลิปเสียงออกมาได้ไง

ได้ยังไงใช่ไหมไม่รู้ว่ามีใครอยากให้หลุด

มันคนละประเด็นกับว่าคลิปเสียงนั้นมันใช่หรือไม่นะ
มันใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าคิดออกมาได้ไง

ผิดไปหาคนเอา อ่าแล้วไงต่อ ก็ถูกไง

ในกรณีเอกสารที่มีระบุเอาไว้บอกว่ามีการแก้ไขคำให้การให้กลมกลืน
แล้วก็เอาของเดิมทิ้งด้วยนะแล้วก็มีการเซ็นรับด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ

หลักฐานในสำนวนการสอบสวนทราบได้ไงครับผมไม่เข้าใจ
ใช่อันนี้คุณตั้งประเด็นได้แต่ไอ้ที่มันมาขนานกันเนี่ย
คืออันนี้ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริง
ถ้ามันมันไม่มีท่าฮะมันต้องเป็นเป็นเป็นจริงเท่านั้นหรือไม่เป็นจริง
ไม่มีคำว่าท่าในด้านกฎหมายไม่มีคำว่าท่า
ได้ถามครูปรีชาไหมคะว่ามีการแก้คำให้การจริงไหม
อันนั้นไม่ทราบ ได้คุยกันไหมไม่ต้องบอกดิฉันก็ได้ เอางี้ ดิฉันสรุปความ คุย ครับ
นี้คือมันมีการสั่งเพื่อมีการแก้ไขสำนวนซึ่งสำนวนตอนแรกที่ออกมาเนี่ยมันเอ็นไปทางครูไง คะ ถ้าตามเอกสารที่ออกมาคือท่านสุทธิ ใคร สั่งครับ
แล้วเอกสารออกมาได้ไง ดิฉันเข้าใจว่ากำลังจะบอกว่าของมันหลุดออกมาได้ไงกำลังจะพยายามจะบอกดิฉันว่าคือนี่มันคือการ discredit กันเหรอคะ นะคุณครูคุณครูคุณจอมขวัญต้องเข้าใจนะ
สิ่งที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันเอาไปมันเอาไปมันจะไม่มีน้ำหนักในชั้นศาลนะ

ใช่เพราะการสอบสวนมันไม่ชอบไง
อะตามข้อกฎหมายสู้แบบนี้ได้ไหมคะ
การสอบสวนไม่ชอบเอกสารหลุดคลิปหลุดหลักฐานหลุด
คือการสอบสวนไม่ชอบในกระทำโดยพนักงานสอบสวนที่ไม่มีอำนาจ
แต่เอกสารในสำนวนมันหลุดมันหลุดได้มันหลุดได้
มันหลุดออกมาไม่ใช่มันไม่ชอบ
แต่ถามว่าเอกสารเหล่านี้คลิปเหล่านี้หลุดมายังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าจะถามว่าฟังได้หรือฟังไม่ได้เนี่ย
ใครเป็นคนเซ็นเอกสารนั้นก็ต้องเอาคนนั้นไปเบิกความเป็นพยาน
รับรองว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารราชการ
รับรองว่าคลิปเสียงนี้เป็นการถอดออกมา
คนที่ทำต้องไปรับรองไม่ใช่ว่าฟังไม่ได้

หนึ่งอำนาจการสอบสวนไม่มี
อย่างที่อายการเขาส่งคืนไปให้ปปชเนี่ย
เขาก็เกรงว่ามันจะไปผัวพันกับคดีปราบปรามการทุจริต
จึงเอาสำนวนนี้ไปให้ปปชดูอีกทีนึง
เพื่อปปชจะมีอำนาจในการสอบสวนใช่ไหม
อาจารย์อาจารย์ขออนุญาตนิดเดียวค่ะ

คือไม่ว่าจะเป็นเอกสารลับที่หลุด
ไม่ว่าจะเป็นเสียงคลิปใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คืออันนี้เอาเป็นข้อต่อสู้ในศาลได้ไหมอาจารย์

ต่อสู้ว่าเอ๊ะทำไมคนที่กำพยานหลักฐานทุกอย่าง
มีเอกสารทุกอย่างหน่วยงานนั้นบุคคลนั้น

หมายถึงว่ามันเคยมีข้อต่อสู้แบบนี้ไหมอาจาร
มี
มันสามารถชี้ได้ไหมคะว่ากระบวนการสอบสวนไม่ชอบอะค่ะ?

ต้องแยกกันนะการสอบสวนที่ชอบเนี่ยก็สอบสวนโดยผู้กระทำผู้พนักงานสอบสวนที่มีอำนาจ
และสรุปสำนวนโดยพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ
แล้วอยู่ในเขตอำนาจศาลอยู่ในเขตอำนาจของพนักงานสอบสวน
ส่วนการสอบสวนที่ไม่ชอบเนี่ยคือคนสอบสวนไม่มีอำนาจ
ส่วนเอกสารที่หลุดออกไปถ้าเจ้าหน้าที่ทำหลุดก็เป็นเรื่องปฏิบัติหน้าที่ชอบ
ปฏิบัติหน้าที่ อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือไปร้องอีกเรื่องหนึ่ง
บกพร่องผิดพลาดใดก็แล้วแต่ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ทีนี้สามารถจะใช้เป็นข้อต่อสู้ได้ไหมคะว่าการ อาจจะไม่ได้ตั้งใจปล่อยให้หลุด
แต่หลุดออกมาจากอำนาจหน้าที่ที่ควรจะเก็บไว้เนี่ยนะคะ
หรอกเวลาการพิจารณาคดีในศาลพิจารณาโดยเปิดเผยต่อหน้าทุกคน
ก็อย่างที่คุณครูปีชาพูดความจริงคือความจริง
สารเขาจะพิจารณาเองว่าพยานนี้น่าเชื่อหรือไม่น่าเชื่อ

ผมจำได้ว่าท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเป็นคนเซ็นใช่ไหมเอกสารฉบับนี้

เซ็นไม่เซ็นเซ็นเสนอพบตรใช่ไหม
เซ็นเสนอพบตรป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจ

ย้อนกลับไปดูไม่กล้าจะยืนยัน

อาจารย์แต่เดี๋ยวมีอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันอีก
เราอาจจะเจอกันก่อนหรือหลังไม่แน่
มิถุนายนและ สิบเอ็ด มิถุนายน
ตอนแรกคดีนี้ควรจะรับรื่นแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม
แต่ สี่ มิถุนายนและ สิบเอ็ด มิถุนายน
เราป๊ากันอีกนะอาจารย์ ไอ้ชุดนี้ไอ้ชุดนี้จะจบเร็วแต่ไอ้ชุดที่จบช้าคือชุดที่ไปปปช ไม่เป็นไรคนอยากรู้อันนี้
เดี๋ยวคาไว้ก่อนแต่ยังตามอยู่นะคะ

สักเดี๋ยวค่อยนัดวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ